คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ค่ะมีภาพภาพหนึ่งนะคะถูกแห่แชร์กันในโลกโซเชียล
วิจารณ์ไปในทางเดียวกันหมดเลยว่ามันไม่เหมาะสมและอันตรายมาก
คือเป็นภาพเด็กผู้ชายใส่ชุดนักเรียนนะคะ
นั่งอยู่ที่รถแต่ไม่ได้นั่งในรถ
นั่งบนหลังคารถกลางถนนแบบเนี้ย
คนส่งมาบอกว่าโอ้โหคิดยังไงเนี่ยให้เด็กไปนั่งหลังคารถได้ยังไง
อันตรายมากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
ภาพนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นภาพที่บริเวณแยกท่าจักรในจังหวัดลำพูน
คนที่เอามาโพสต์เนี่ยบอกว่าพี่ชายส่งรูปมาให้
ล่าสุดค่ะเราเจอตัวแม่เด็กแล้ว
แม่เด็กเนี่ยไปหาตำรวจแล้วแล้วก็บอกว่า อันนี้เป็นเป็นลูกของเธอเอง
ซึ่งวันดังกล่าวให้คุณตาก็คือพ่อของเธอนะไปรับหลาน
ทีนี้จังหวะที่มันอีกนิดนึงอะค่ะจะถึงบ้านอยู่แล้ว
ใกล้จะถึงบ้านแล้วหลานอะรบเร้าคุณตาบอกตาขอขึ้นไปนั่งบนหลังคาได้ไหม
ประเด็นก็คือว่าเคยขึ้นไปนั่งแล้วเคยขึ้นไปนั่งบ่อยแล้ว

ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเธอก็เลยรีบเข้าไปพบตำรวจ
แล้วก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอก็มองว่ามันก็เป็นความสุขสนของเด็ก

คือดูจากลักษณะรถแล้วมันคือ
มันจะมีรถบางประเภทที่เขาติดแร็คเอาไว้บนหลังคา
เอาไว้เวลาขนจักรยานขนของอะไรอย่างนี้มันก็จะมีที่จับ

นี่คือเขาบอกว่าน้องเขาไปเล่นกีฬากับเพื่อนมาไง

น้องก็เลยขอบอกว่าพอหายใจไม่ค่อยสะดวก

แล้วก็เลยเปิดประทุนหลังคารถ

ก็แต่ยังไงก็ตามค่ะตำรวจก็ต้องแจ้งไปสองข้อหาแหละ
ก็คือขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและไม่รัดเข็มขัดนิรภัย
ก็ต้องเปรียบเทียบปรับกันไปมันอันตรายจริงคือ
คือถ้าลมมันแรงรถขับเร็วมันมีโอกาสที่เด็กมันจะหงายจะปลิวจะอะไร

คนขับรถเขาก็บอกว่าตัวเขาใช้ความเร็วไม่เยอะ
ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าเออมันก็อันตราย
คือมันไม่ใช่วิธีการนั่งรถที่ถูกต้องเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน